เรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องความทุกข์ความเดือดร้อน อ๋อใช่
เรื่องนี้ต้องมาเล่าสู่กันฟังค่ะที่จังหวัดนครราชมหาสารคามนะคะ
ชาวบ้านกุฎแคนเขาลงขันกันเพื่อที่จะซื้อหินคลุก
ถมถนนเนื่องจากว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อชาวบ้านบอกโอ้เดือดร้อน
ลำบากเหลือเกินเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราจึงมาตีแผ่และมาร้องทุกข์พร้อมกันนะคะในช่วงตีของร้องทุกข์ การสัญจรมาก็เดือดร้อนจ้ะ สัญจรไปมาเพิ่นก็ว่าเป็นหยังคือบ่ของ
นี่ค่ะบรรยากาศของชาวบ้านกุดแคนเหนือและกุดแคนใต้ ร่วมแรงร่วมใจกันลงขันซื้อหินคลุกมาซ่อมแซมถนนเป็นถนนสายบ้านกุดแคนบ้านหนองอีดำตำบลหนองโนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ชาวบ้านบอกว่าจุดเนี้ยมันเป็นหลุมเป็นบ่อชำรุดมานานกว่าห้าปีแล้วค่ะชาวบ้านที่สัญจรไปมาลำบากลำบาก
แล้วยังเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งด้วยเลยตัดสินใจเอาล่ะ
ถ้ารอต่อไปเนี่ยอาจจะต้องมีการสูญเสียแน่เลยร่วมด้วยช่วยกันลงขันซื้อวัสดุมาซ่อมแซมกันเอง
นี่เป็นความสมัครสมานสามัคคีของชาวบ้านโดยแท้
เอาเอาช่วยกัน ผู้ใหญ่บ้านบ้านกุฎแคนนายอุทัยอุทัยกรมหมู่สองเนี่ยนะคะ
บอกว่าถนนสายนี้ยาวประมาณห้ากิโลเมตร
ชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านรวมแล้วสามร้อยสามสิบเก้าครัวเรือนต้องใช้เส้นทางนี้
ชาวบ้านเคยของงบประมาณในการซ่อมแซมไปแล้ว
แต่ว่ามันยังติดอะไรเอาไปฟังผู้ใหญ่บ้านบอกค่ะ
ท่านมีงบประมาณนะครับความเดือดร้อนที่ผ่านไปผ่านมาเพราะว่าจะเป็นพี่น้องบ้าน
ก็ประสานไปประสานไปนำ ใช่ประสานกันไป
ทางทีมงานตีของร้องทุกข์ไม่รอช้านะคะ
นำเรื่องเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ย
ไปบอกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบถนนเส้นนี้ค่ะ

มูลมาจากนายแสวงสำรานดีประหลัดอบจมหาสารคาม
ท่านบอกทราบเรื่องนี้แล้วรู้เลยว่าเดือดร้อนจริง
แล้วก็ยังบอกกับทางทีมข่าวและชาวบ้านกุฎแคนด้วยนะคะว่า
ตอนนี้นะทางอบจได้อนุมัติงบประมาณซ่อมแซมถนนเส้นนี้
เป็นระยะทางสองกิโลเมตรแล้วนะคะ
จากปากทางหลวง สองศูนย์สี่ศูนย์ ถึงบ้านโคกศรีค่ะ ในงบประมาณ สองพันร้อยหกสิบสี่ งบเพิ่มเติมเราตั้งงบประมาณในการซ่อมแซมผิวจรา
จรแบบ slurry seal
ไว้อยู่ที่ สองพันสองร้อย เมตรนะครับ ตอนนี้ได้ผู้รับจ้างแล้ว อยู่ระหว่างดำเนินดำเนินการของผู้รับจ้างนะครับ ส่วนที่เหลืออีกประมาณ สาม กิโลนะครับ เราก็จะใช้งบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปดำเนินการในการซ่อมที่เป็นหลุมเป็นบ่อ เพื่อให้ประชาชนได้ใช้สัญจรไปมา
ประหลัดอบจมหาสารคามยังฝากบอกถึงชาวบ้านด้วย
ต้องกังวลนะส่วนที่เหลืออีก สามจุดหนึ่ง กิโลเมตร
จากบ้านกุฎแคนถึงบ้านหนองอีดำเนี่ย
ทางอบจจะใช้งบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซ่อมให้ใช้งานได้ก่อนนะ
แล้วก็จะของงบจากสำนักงบประมาณเพื่อทำถนนใหม่อีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไป
โอ้สบายใจสบายใจอีหลี

เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องข่าวดีของชาวบ้านยังไงยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะมารับ